ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะคะ
คุณยายคนหนึ่งอยู่บ้านคนเดียวคือคนเท่าคนแก่บางทีอยู่บ้านคนเดียวอันตราย
เพราะว่ามีเพื่อนของหลานค่ะมาทำทีเป็นคุยด้วย
คุณยายเป็นงั้นอย่างนี้แล้วถามว่าอ้าวหลานไม่อยู่เหรอ
ถามหาเพื่อนยายบอกไม่อยู่อยู่คนเดียว
หลังจากนั้นเข้าไปรื้อค้นของแล้วขโมยเงินคุณยายไปค่ะ

ผู้เสียหายคือคุณยายคนนี้นะคะอายุก็เก้าสิบสามปีแล้วอะ
ชื่อว่านางผวนสิริสมบัติ
คุณยายบอกกับตำรวจบอกว่ายายเนี่ยนอนเล่นอยู่ในบ้านนะ
ก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งจำได้แหละว่าเป็นเพื่อนกับหลานชายนี่แหละ
แต่ชายวัยรุ่นคนนั้นก็ไม่ยอมกลับเดินเข้าไปวนเวียนอยู่ตรงเตียงนอนของยายอะค่ะ
แล้วก็แอบไปรื้อค้นทรัพย์สิน แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย ครับ
คุณยายบอกว่ายายก็เลยเดินไปดูที่เตียงนอน
อ้าวปรากฏว่าเงินที่คุณยายเก็บสะสมไว้ประมาณสองหมื่นบาทหายไป โอ้โห
ยายก็เลยรีบวิ่งไปบอกเพื่อนบ้านบอกว่ามาช่วยแจ้งตำรวจให้ที
ต่อมาค่ะตำรวจก็เลยไปสกัดจับผู้ก่อเหตุมาได้
ก็คือนายนัทพลสุธิการอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตรวจค้นในกระเป๋าพบว่ามีเงินสดอยู่จำนวนกว่า ห้าพัน บาทเลยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยนายนัทพลผู้ก่อเหตุยอมรับบอกว่า เขาเข้าไปในบ้านหลังนั้นจริงบอกแค่นี้
ตำรวจก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะก็เลยเอาสมุดบัญชีธนาคารมาดู
นั่นแหละพบเลยว่าไม่มีรายการถอนเงินจากบัญชีออกมา ห้าพัน บาทตามที่บอก
แล้วก็เงินในบัญชีมีอยู่แค่เก้าสิบบาท มีแบบนี้มาหลายเดือนแล้ว
แปลว่าไม่มีเงินนั่นแหละก็เลยเข้าไปขโมยเงิน
นายนัทพลจำนวนต่อหลักฐานก็เลยยอมรับสารภาพบอกว่าขโมยเงินคุณยายมา
แต่เอามาแค่หกพันบาทไม่ถึงสองหมื่นบาทตามที่คุณยายบอกว่าเงินสองหมื่นหายไปนะ
เบื้องต้นตำรวจยังไม่เชื่อนะคะแต่ก็บอกว่าอ้าวไม่เป็นไร
จะหกพันหรือสองหมื่นบาทติดคุกเหมือนกันติดคุกเท่านั้นแหละ
ก็เลยพาไปตรวจปัสสาวะก่อนนะคะแล้วก็ตรวจปัสสาวะปรากฏว่าอ้าว
ฉี่ม่วงอีก นั่นแหละโดนเพิ่มเลยแจ้งข้อหาเสพยาเพิ่มไปด้วยนะคะ โอ้โห
นอกจากข้อหาบุกรุกแล้วก็ลักทรัพย์ก็โดนไปเสพยาไปด้วยดำเนินคดีตามกฎหมายเลยจ้ะ
แม่ โดนไปเต็มทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ
คนไว้ใจร้ายที่สุด ค่ะ